อินเดียปัจจุบันยังมีทัศนคติว่ามีลูกชายดีกว่ามีลูกผู้หญิงนะครับ
และที่ผ่านมาก็มีการเลือกเพศกันตั้งแต่อยู่ในท้อง
ถ้าพบว่าเป็นลูกผู้หญิงก็มีหลายคนที่ทำแท้งครับ
แต่ว่าปัจจุบันอินเดียได้ออกกฎหมายห้ามการเลือกเพศลูก
หรือว่าตรวจเพศลูกในคันแต่ก็ยังมีคนลักลอบทำอยู่
ทำให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างเพศหญิงและเพศชาย
โดยเฉพาะทางตอนเหนือของประเทศที่ยังมีแนวคิดอนุรักษ์นิยมนะครับ
ผลที่ตามมาก็คือผู้ชายทางเหนือขาดแคลนเจ้าสาว

แต่นั่นก็ทำให้เกิดปัญหาการค้ามนุษย์ตามมาครับ
อานิตาเบอร์วาน หญิงสาวชาวอินเดียวัย สามสิบห้า ปีที่เห็นอยู่นี้
ต้องเดินทางไกลกว่า สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร
จากรัฐเคลาล่าทางตอนใต้ของประเทศ
เพื่อเข้าพิธีแต่งงานกับซาดูรัมเบอร์วาน
หนึ่งในชายชาวอินเดียในรัฐหรยานาทางตอนเหนือของประเทศ

ในการแสวงหาคู่ชีวิตตามประเพณีดั้งเดิม
ต้องขอให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง

การตัดสินใจของอนิตาเมื่อกว่าสิบปีก่อน
สร้างความตกตะลึงให้กับคนในหมู่บ้านของฝ่ายชายในขณะนั้น
แต่ในปัจจุบันกลับกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
เนื่องจากผู้หญิงในพื้นที่มีน้อย
หญิงสาวจากต่างรัฐที่มาเข้าพิธีแต่งงาน
จะต้องประสบกับปัญหาความแตกต่างด้านภาษาและวัฒนธรรมก็ตาม
บอกว่าเมื่อตอนที่ย้ายมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านของสามีใหม่ๆนั้นไม่สามารถสื่อสารกับใครได้
เพราะพูดกันคนละภาษา และสามีที่มีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุก
ก็มักจะเดินทางไปทำงานครั้งละนานๆ จึงทำให้รู้สึกโดดเดี่ยวและอึดอัดใจ
และช่วยสอนคำพื้นเมืองในชีวิตประจำวัน ปัญหาขาดแคลนเจ้าสาวเกิดจากอัตราส่วนของเพศชายและเพศหญิงไม่สมดุล
ซึ่งมีสาเหตุสำคัญคือการทำแท้งเพื่อเลือกเพศทารกในครรภ์ เพราะในสังคมอินเดีย ครอบครัวจำนวนมาก
ให้คุณค่าของเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง รัฐหรยานาถือเป็นรัฐที่มีอัตราส่วนเพศระหว่างชายและหญิงไม่สมดุลที่สุดของอินเดีย
โดยตัวเลขจากการสำรวจสัมมโนประชากรพบว่ามีเด็กผู้หญิงเพียง แปดร้อยสามสิบสี่ คน
ต่อเด็กผู้ชาย หนึ่งพัน คน ในกลุ่มอายุ หก ปีหรือต่ำกว่า ขณะที่ทั่วประเทศมีเด็กผู้หญิง เก้าร้อยสิบเก้า คน
ต่อเด็กผู้ชายทุกๆ หนึ่งพัน คนในช่วงอายุเดียวกัน นับเป็นระดับที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่อินเดียประกาศเอกราชเมื่อ หกสิบเก้า ปีก่อน
แม้ว่ารัฐบาลอินเดียจะออกกฎหมายห้ามตรวจเพศทารกในครรภ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังพบว่าครอบครัวจำนวนมากเลือกทำแท้งทารกเพศหญิง
นอกจากนี้ยังห้ามแพทย์หรือเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์ตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูเพศของเด็กก่อนเกิดด้วย
แต่การทำแท้งเพื่อเลือกเพศทารกก็ยังคงแพร่หลายอย่างผิดกฎหมาย เนื่องจากมีรถตู้เคลื่อนที่ให้บริการตรวจเพศทารก ซึ่งเข้าถึงแม้แต่หมู่บ้านที่ห่างไกลในชนบท
ด้านนักรณรงค์เปิดเผยว่าปัญหาการขาดแคลนผู้หญิงในรัฐทางตอนเหนือของอินเดีย เช่นปัญจาบและหรยานา ยังได้ส่งผลทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมค้ามนุษย์ตามมา
ซึ่งเอเย่นจะเป็นผู้จัดหาเด็กและหญิงสาวจากหลายๆรัฐในอินเดีย โดยให้สัญญาว่าจะหางานหรือสามีให้ ก่อนที่จะขายให้กับนายหน้าในรัฐหรยานา लाई गई, जिनका अपना।
เธอบอกว่า ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นเป็น วง ก ว้าง และ ผู้หญิง ที่ ถูกซื้อ มาล้วนแล้ว แต่ ไม่ มีค น รู้จักที่ อยู่ใกล้ ชิ ด ที่ จะ สา มารถพูด คุยหรือ สะท้ อน ปั ญหาด้วย ได้ และไม่เพียงแต่ผู้ชายที่คิดว่าตัวเองมีสิทธิ์เหนือผู้หญิงเหล่านี้ ทั้งยังจะปฏิบัติอย่างไรก็ได้ตามที่ต้องการแล้ว แต่พวกเธอยังต้องเผชิญกับผู้หญิงคนอื่นๆในครอบครัว ที่มองऔर इनके ऊपर मतलब एक तरह से जो है आदमी तो हर तरह का अपना हक मानते ही है कि वो किसी भी लड़कियों के साथ सलूक कर सकते। ว่าพวกเธอต้องทำงาน
ทุกอย่างในบ้านด้วยสำนักสถิติอาชญากรรมแห่งชาติของอินเดียระบุว่าในปี๒๕๕๖มีเด็กและผู้หญิงอายุระหว่าง๑๕๓๐ปีจำนวน๒๔๗๔๙คนถูกลักพาตัวเพื่อนำไปขายเป็นเจ้าสาวขณะที่เมื่อปีก่อนตำรวจอินเดียได้เข้าทลายขบวนการค้ามนุษย์ลักลอบนำผู้หญิงไปขายเพื่อแต่งงานในรัฐหรยานาได้
ทั้งนี้อัตราการรู้หนังสือของผู้หญิงในรัฐเคลาลาที่อยู่ในระดับสูง ช่วยให้หญิงสาวในพื้นที่ทางตอนใต้ของอินเดียมีเสรีภาพมากกว่า ทั้งในด้านการทำงานหรือในการแสดงความคิดเห็น
ഇവിടുത്തെ മെയിൻ രാജാവ്. ചാണകം കൊണ്ട് പെണ്ണ്.

เพื่อนบ้านของอานิตาซึ่งมาจากรัฐเคลาล่าเหมือนกันบอกว่า
ผู้ชายที่นี่ถือตัวเหมือนพระราชา โดยหากมีทารกเพศหญิงถือกำเนิดขึ้นมา
ก็จะถูกประกาศให้เป็นข่าวเศร้า แต่กลับกันถ้ามีทารกเพศชาย
ทุกคนก็จะพากันปลื้มปิติและมีความสุขเป็นอย่างมาก
ตรีสิริเสวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน